รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออก
มูไนท์ สนับสนุนโดย ใหม่ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า และ สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ Blue Power
ครับคุณผู้ชมครับเอาละครับหนึ่งชั่วโมงนี้ไปนะครับจะเป็นหนึ่งชั่วโมงความอัศจรรย์นะครับ
หนึ่งชั่วโมงความเชื่อในรายการมูไนท์ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ มูเตรูไม่เข้าใครออกใคร

ในค่ำคืนนี้คุณมีเลขอะไรที่คิดว่าเป็นเลขที่ดีสำหรับคุณ
เลขดีสำหรับผมเหรอฮะผมบอกไม่ได้
เลขที่คุณรู้สึกว่าเจอเลขนี้แล้วไม่ถูกกับคุณเลย
ไม่ถูกกับผมเลยเหรอฮะผมไม่ชอบเลขเจ็ดกับเลขสาม
เคยมีประสบการณ์ตรงไหมฮะว่า เคยต้องสูญเสียเพราะเลขนี้เลขนี้เลขนั้น
ไม่มีคุณมีไหม คุณชอบเลขอะไร

ชอบแล้วรู้สึกว่ามันดีตัวเองชอบเลขแปดกับเลขเจ็ด
ชอบเลขแปดกับเลขเจ็ดและเลขที่ไม่ชอบเลยเลขอะไร

เอออันนี้คือความคิดของตัวเอง แต่บางคนเนี่ยคุณชอบเลขเก้าไหม

แต่แขกรับเชิญของเราในวันนี้เราไปเจอมาจากเฟซบุ๊คที่มีการแชร์กันสูงเหลือเกิน
เป็นภาพวันรับปริญญาของเด็กคนหนึ่ง
แต่แขกรับเชิญของเราในวันนี้ ทั้งหมด คือครอบครัวเขาไม่มีใครมีชีวิตอยู่
และทุกคนจะต้องสูญเสียกับเขาพร้อมเลขเก้า

ขอต้อนรับน้องเบนหรือคุณอานนท์บัวพาฮะ
เชื่ออย่าลบหลู่ สวัสดีครับคุณเบน

เนื่องจากภาพภาพนี้ที่มีการแชร์เยอะเหลือเกิน

ตอนวันที่ถ่ายรูปวันรับปริญญาเนี่ย
ทำไมถึงเอารูปครอบครัวมาถ่ายอย่างนี้หมดเลย
จริงแล้วผมรู้สึกว่าวันรับปริญญาครับ
มันเป็นวันสำคัญของทุกคนอยู่แล้วครับ

เราก็จะเห็นรุ่นพี่เวลาที่เขามางานรับปริญญาของตัวเองครับ
เขาถ้าเกิดว่าคุณพ่อเสียคุณแม่อยู่
ก็เอากรอบรูปคุณพ่อมาถ่ายกับคุณแม่อะไรประมาณนั้น
ตัวเราเองก็รู้สึกว่าวันรับวิญญาณเราก็อยากถ่ายรูปกับครอบครัวเรา
เราก็เลยเตรียมกรอบรูปของทุกคนไปถ่ายด้วยในวันนั้นครับ

ประมาณสองปีที่แล้วครับที่ผมผมจบมาจบมาปีนึง
ในรูปนี้ถ้าจะดูจริงมีทั้งหมดห้าคน

คุณพ่อคุณแม่พี่สาวสองคนแล้วก็พี่ชายอีกคนนึงครับ

ครับขอโทษนะฮะคุณพี่พี่นี่มีชื่ออะไรบ้างครับ พี่สาวสองคนนะพี่สาวคนโตชื่อพี่ปุ้ยพี่สาวคนที่สองชื่อพี่เปิ้ลครับแล้วก็ส่วนพี่ชายก็คือชื่อพี่แบงค์ครับ

แต่ว่าทางพี่สองคนคือทางพี่ปุ้ยกับพี่เปิ้ลเนี่ยเสียชีวิตตั้งแต่ก่อนที่ทางคุณเบนจะเกิด

ก็ได้ฟังจากแม่เล่า มาว่าทั้งสองเนี่ยเสียชีวิตเพราะว่าโดนรถชนวันวาเลนไทน์

วันนั้นเขาจะกลับบ้านไปหาแม่แล้วก็คือขับจักรยานสองคน
แล้วก็ที่ทราบคือโดนรถสิบล้อชนครับ

ตอนนั้นน้องคงยังจะเด็กมากก็ไม่ได้รู้เหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น

ทุกวันนี้มีเพื่อนสนิทคุณแม่ยังยังอยู่ใช่ไหมฮะ

เพราะฉะนั้นเราจะเชิญเพื่อนสนิทของคุณแม่มาเลยแล้วกันที่จะมาเล่าเหตุการณ์ให้ฟัง

โรงอะค่ะ ก็ เรา

ค่ะ แล้วก็ ต้นกวน อืม ครับ

สอง สองคนเลยเหรอฮะ สอง คนค่ะ

ของ น้องปุ้ยกับ น้องสองคน

ซึ่งเป็นสองท่านแรก

ดึงแล้วร้องคือ

โทรมาบอก ด้วย บอกว่า

แบงค์ตายแล้ว เรา

รับศพ เหตุการณ์ในครั้งนั้นเป็นยังไงฮะ คือพอเรือระเบิด
ตอนแรกเลยแบงค์เนี่ยยังไม่ได้ คือมีคนยังไม่เสียชีวิต
มีเพื่อนของพ่อที่ชื่อยอดที่พาไปนี่แหละค่ะเขาอุ้มขึ้นมาจนถึงดาดฟ้าแล้ว
แล้วเสร็จแล้วแบงค์นี่สะบัดมือบอกว่าแบงค์จะไปหาพ่อ
จะอยู่กับพ่อแล้วแบงค์ก็วิ่งลงไปเลยแล้วเรือก็แบบระเบิดแบบไฟลุกโชนเลยค่ะ
เรือเป็นเรือไฟเบอร์ค่ะมันจะหลอมเลยค่ะหลอม
ครับหมายความว่าตอนนั้นเนี่ยคุณแบงค์เองก็เกือบจะรอดชีวิตแล้ว
แต่กลับไปหาคุณพ่ออีกครั้งหนึ่งนะฮะ พอเกิดเรื่องปุ๊บยังเด็กอยู่ ครับ
จำความอะไรได้บ้างไหม รู้จักปฏิกิริยาของแม่ครับคือแม่
แม่เสียใจแบบเสียใจมากแล้วก็เหมือนแบบจะไม่ได้สติครับ
คือ วิ่งหกล้มนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบพาผมไป
คือจะสังเกตจากแม่มากกว่าตอนนั้น คนที่พาพี่ชายไปกับรอด
คนที่ชื่อยอด ค่ะ แต่สิ่งที่อยากจะ บอกคุณผู้ชมว่าเรื่องที่มันแปลกมาก
คือว่าพี่สาวเสียชีวิตตอนนั้นคือเก้าขวบถูกไหมฮะ
พร้อมกับน้องอีกคนหนึ่งอายุเจ็ดขวบนั่นคืออาถรรพ์เลขเก้าหนึ่งที่คุณคิดนะฮะ
ก็คือทางคุณแบงค์พี่ชายคุณก็เก้าขวบเหมือนกัน
ถูกไหมฮะก็เสียชีวิตเหมือนกัน แม่ของเขา ไปรับศพ กลับไม่เจอแม้กระทั่ง
ไม่เจอศพทั้งพี่ทั้งพี่ชายน้องเขาแล้วก็ทั้งพ่อเขา
ไม่เจอร่างกายอะไรเลย คือพอมันเป็นไฟเบอร์
ล้อมก็คือหุ้มไปในนั้นเลยก็คือจมทะเลไปเลยค่ะ แล้วอัญเชิญวิญญาณกลับมากันยังไงกันล่ะ
ทางบริษัทนะคะเขามีการ เอาเรือออกไปทะเลค่ะ แล้วก็ไปอัญเชิญวิญญาณ
แล้วก็กลับ กัน ตอนนั้นเห็นบอกว่าการจัดพิธีศพเนี่ย
ต้องให้พระเนี่ยปั้นเป็นรูปปั้น ถูกไหมครับในการทำพิธีแทน
แล้วได้ทำบุญกันไหมคะ ในวันนั้นก็คือจัดพิธีศพปกติเลยครับ
เพียงแต่ว่าในโรงครับเราจะไม่มีศพแต่ว่า พระท่านจะปั้นเป็นรูปปั้นของพ่อกับพี่ชายอยู่ในโรงแทน
คือศพเราไม่สามารถกู้กลับคืนมาได้ ครับ
อ๋อมันเป็น ความเชื่อโบราณ ว่าจะต้องปั้นรูปปั้นแทนอืมอืมค่ะ ค่ะครับ
ปั้นด้วยอะไรรูปปั้นปั้นมาจากอะไร ตอนนั้นวัสดุไม่ทราบจริงๆครับ
แต่ว่ารู้คือปั้นปั้นพระท่านปั้นเหมือนมากครับ
ก็คือเปิดเปิดลงมาก็เป็นปกติอะค่ะคือใส่เสื้อผ้าอะไรให้ปกติ

ก็คือถือว่าเป็นอาถรรพ์เลขเก้าที่คุณรู้สึกถูกไหมฮะ
คือพี่สาวเสียชีวิตตอนเก้าขวบ
แล้วก็มาพี่แบงค์พี่ชายก็เก้าขวบอีกเสียชีวิตวันที่เท่าไหร่ฮะ
วันที่ยี่สิบเจ็ดค่ะ ยี่สิบเจ็ด
คือจริงตามข่าวเนี่ยจะลงว่าวันที่ยี่สิบหกแต่ว่าเลยเที่ยงคืนไปแล้ว

เรื่องราวของน้องนี่ ทำไมถึงเป็นเลขเก้าหมด
ตอนนั้นคือก็ยังไม่ได้ คิดครับแต่ว่าพอเราเริ่มโตขึ้น เรา
ก็แบบมีคนมาเล่า ให้ฟังเรื่อยๆก็เลยลำดับเหตุการณ์มันก็มีความใกล้เคียงกับเลขเก้า อือฮึ
ชีวิตกับเลขเก้าของเด็กคนนี้ยังไม่จบนะฮะ
เมื่อถึงอายุตัวเองเก้าขวบ จุดเปลี่ยนชีวิตเกิดขึ้นเลย
ช่วงนั้นผม อายุประมาณเก้าขวบครับก็ คุณแม่เสีย

ผมอยู่ปสามครับช่วงนั้นคือแม่ขายของขายยำตามหน้าโรงงานใช่ไหมครับ
แล้วก็เหมือนอาการท่านป่วยป่วยขึ้นเรื่อยครับ
ท่านเป็นคุณหมอบอกว่าเป็นวรรณโรค
ช่วงที่ป่วยเนี่ยคือเปลี่ยนวิธีเลี้ยงคุณเบนเลย
ใช่ครับก็คือปกติแล้วแม่อย่างที่ณติ่งเล่าให้ฟังว่าแบบแม่รักลูกมากเลย

ใช่ครับก็คือจะ ดูแลลูกอย่างดี จะดูแล
แต่ว่าพอเหมือนแม่เริ่มป่วยครับ
แม่เขาเริ่มหัดให้ผม ทำงานบ้าน

และแม่ป่วยก็คือให้พาแม่ไปอาบน้ำ

คือวันนั้นเป็นเหตุการณ์ที่ผมก็คือ
้อนข้าวแม่ปกติครับตอนนั้นแม่เหมือนไม่ค่อยมีแรงแล้ว

และแม่ก็คุยเล่นกันกับผมนะครับ
แล้วก็อยู่ดีแม่ก็เห็นแมลงวันมาตอม

แมลงวันมาตอมแม่แล้วเดี๋ยวแม่ก็ไปแล้ว

มีสวงดวงกินผัว

นี่แหละทำให้เราเป็นไงไม่ตาย

เราคงจะสรุปเลขเก้าว่าเป็นเลขอัปมงคลไม่ได้นะ
มันอาจจะเป็นดวงเฉพาะของครอบครัวนี้ก็ได้นะ
กับสองบวกกันเป็น เก้าเขาเลยกลัวไอ้เนี่ยยี่สิบเจ็ดเนี่ยเขาจะต้องมี เก้า
เรื่องใหญ่กับชีวิตเขาอีกเหมือนที่เขาเจอมาตลอดชีวิต

คนเนี่ยถ้าปรารถนาในผลแห่งกรรมดี
มันก็ต้องสร้างกรรมดีคือความดี
ดวงเธอดวงกินผัวกินลูก

ไม่เข้าใครออกใคร มูไนท์ แล้วก็อยู่ดีแม่ก็เห็นแมลงวันมาตอม
แม่ก็พูดประมาณว่า เนี่ยเบนดูนะแมลงวันมาตอมแม่แล้วเดี๋ยวแม่ก็ไปแล้ว
ก็รู้ว่าแม่พูดอย่างนี้ก็เลยถามแม่ต่อไปว่า แล้วถ้าแม่ไม่อยู่แล้ว
แล้วผมจะอยู่ยังไงก็ถามแม่ไปอย่างนี้แม่ก็พูดกลับมาประโยคนึง
ซึ่งทุกวันนี้ก็ยังจำอยู่ก็คือสู้ชีวิตต่อไปนะลูก
เป็นประโยคที่ผมจำมาจนถึงทุกวันนี้ครับ

หลังจากนั้นคุณแม่ก็เริ่มสุดหนักลงเรื่อย

อาทิตย์แรกนี้ยังพูดคุยได้ปกติใช่ไหมครับ
ใช่ครับพอสุดหนักเรื่อยเข้าก็คือ ทางญาตินะฮะก็พาแม่ไปรักษาที่โรงพยาบาล
สัปดาห์แรกก็คือไปเยี่ยมแม่แม่ก็ยังพูดคุยกันได้ปกติครับเหมือนเดิม
แต่ว่าพอสัปดาห์ที่สองที่เยี่ยมแม่เนี่ยเหมือนแม่อาการแย่ลงคือเสียงพูดไม่ได้แล้วครับ
คือเหมือนพยายามจะพูดแต่ว่าไม่มีเสียงออกมา ตอนนั้นเราก็เริ่มรู้สึกแล้วครับ
จนกระทั่งสัปดาห์ที่สามที่กำลังจะไปเยี่ยมแม่ หมอท่านโทรมาบอกก่อนว่าในขณะที่กำลังไปเยี่ยมครับ
โทรมาบอกว่า แม่ไม่รอดแล้วนะ วันนั้นก็คือไปก็คือ ไปถึงโรงพยาบาลเห็นแม่
ก็คือตอนนั้นแม่เหมือนนอนชักแล้วอะครับหมอก็เอาช้อน ให้แม่คาบไว้ที่ปาก
เหมือนแบบกันกัดลิ้นตัวเองตอนที่แม่ชัก ครับ แต่ว่าตอนนั้นเห็นก็คือเราก็ เสียใจอะครับ ครับ
เสียใจแล้วก็เหมือนหมอเขาให้เรานั่งนั่งเฝ้าแม่ นั่งเฝ้าแม่อยู่ จนแบบมีพยาบาลท่านหนึ่งเดินเดินเข้ามาแล้วก็ถามว่า
ใครชื่อเบน คนไหนชื่อเบนผมก็เลยยกมือ พยาบาลก็บอกว่าคือเมื่อคืนเนี่ยครับคนไข้
ใช่ครับคนไข้เหมือนถามหาชื่อนี้พูดชื่อนี้ออกมาชื่อเบนใช่ครับ
ซึ่งผมก็ตกใจเพราะว่าสัปดาห์ก่อนหน้าไปคือเรารู้อยู่แล้วว่าแม่เราพูดไม่ได้
แต่ว่าในคืนก่อนที่แม่จะเสียเหมือนแม่พูดออกมาเป็นชื่อเรา แล้วก็สุดท้ายหมอก็ให้เราออกไปรอหน้าห้อง
กลับเข้ามาอีกทีนึงคือแม่นิ่งแล้วครับ แล้วหมอก็ให้ผมเป็นคนไปปิดตาแม่

ใช่ครับแม่เสียชีวิตแล้วก็นอนลืมตา
ตอนที่เอามือไปปิดตาแม่รู้สึกไงบ้าง
ตอนนั้นก็ยังอยู่ในอาการเสียใจครับแต่ว่าเราปิดตาแม่แต่ ตอนที่เราปิดไปแม่ตาไม่ปิดด้วยครับ
คือเหมือนแม่ก็ยังลืมตาอยู่จนเขาให้ผู้ใหญ่ท่านอื่นมามาปิดแทน
คือหนูไปปิดตาแม่แม่ไม่ไม่หลับ

แล้วในที่สุดต้องเอาใครมาปิดตาแม่แม่ถึงจะหลับ
ตอนนั้นคือไม่ทราบจริงครับผู้ใหญ่เขาก็ยืนล้อมกันแล้วเราปิดไม่หลับเขาก็ให้เราแบบไปรอ ข้างนอกห้อง
ว่าอะไรเพราะอะไรลูกชายปิดตาแม่ตัวเองแต่ไม่หลับคิดว่าเป็นเพราะอะไรฮะ

บรรยากาศในงานศพเป็นยังไงบ้างครับตอนนั้น
เราจะรู้สึกมากเลยก็คือวันวันที่เผาอะครับ
วันที่เผา เขาก็เปิดโลงก่อนที่จะเอาโลงเข้าเตาเผาครับ
ในจังหวะที่เราเห็น แม่ที่อยู่ในโรงคือตอนนั้นแม่ก็คือนอนนิ่งแล้วแบบเหมือนผิวเนี่ยก็เริ่มเขียว
ตอนที่เผาตอนนั้นก็คือเสียใจมากเลยครับเพราะว่าผมค่อนข้างที่จะผูกพันกับแม่มาก
ที่แม่ลำบากก็คือจะอยู่กับแม่มาตลอดเวลา
แล้วชีวิตอยู่มาได้ยังไงโดยที่ไม่มีใครเหลือ
คุณยายก็รับเรามาเลี้ยงดูในช่วงที่แม่เสีย
แล้วอยู่ดีคำว่าเลขเก้าเนี่ย หรืออาถรรพ์เลขเก้าเนี่ย มันเข้ามาอยู่ในหัวน้องได้ไง
คุณน้าเล่าให้ฟังครับคือเหมือนเขาลำดับจากเหตุการณ์ที่ผ่านมาว่าแบบ
เขาบอกว่าแม่เราจะเลี้ยงลูกได้ไม่เกินเก้าขวบนะ
เพราะว่าจากเหตุการณ์ที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ยพี่สาวเราก็เสียตอนเก้าขวบคนโตเก้าขวบ
แล้วก็พอมาพี่ชายพี่ชายก็เสียตอนที่พี่ชายอยู่ช่วงเก้าขวบ ย่างสิบขวบ เก้าขวบ

จนพอมาถึงเราเราเก้าขวบเนี่ย แม่เสีย แม่เสีย
มันเหมือนเป็นการที่ ตอนที่พี่สาวตายพี่สาวก็ พาน้องไปด้วย
ตอนเก้าขวบถูกไหมฮะ พอพี่ชายเก้าขวบก็พาพ่อไปด้วย
จริงแล้ววันนั้นเนี่ยเบนเก้าขวบ
จริงเบนก็ต้องขอโทษนะเหมือนกับเบนต้องไปด้วยหรือเปล่า
แล้วก็ต้องพาแม่ไปด้วยแต่เบนเหมือนเบนยังอยู่เหมือนแม่ไปคนเดียวหรือเปล่าหรือยังไง
หลายๆคนเขาก็พูดมาว่า เหมือนแม่ยอมไปแทนเราและให้เราอยู่ต่อ
แต่คุณติ่งคิดว่าที่น้องเบนรอดมาเนี่ย มีอีกสาเหตุหนึ่ง
คือการยกลูกให้คุณติ่ง เรื่องราวเป็นยังไงฮะ คือ ใช่
ตอนที่เขาท้องเขาไปด้วยกันกับเราสองคนไปอันตราซาวน์
เสร็จแล้วอันตราซาวน์เป็นผู้หญิง เขาก็ดีใจ มากเขาอยากได้ลูกสาวเขาอยากได้ ลูกสาว
เพราะเขาคิดถึงปุ้ยกับเปิ้ลวันคลอด
พอลูกคลอดออกมาหมออุ้มมาบอก เป็นผู้ชายเขาก็น่าเสียเลยนะแต่
เขาเขาน่าเสียแต่ว่า ก็เลยบอกว่า
แอ๋วสัญญากันแล้วนะว่าถ้าเป็นผู้ชายแอ๋วจะยกให้เรา
มีผู้หญิงค่ะ ลูกชาย อยากได้ลูกชาย
ก็เลยผูกแขน ผูกแขนด้วยเงินร้อยเดียวนะเนี่ยร้อยเดียว
ผูกแขนเอาเป็นลูก
ก็ดูแลแต่แม่เขาก็ดูแลนะคะ
ดูแลเขาก็เลี้ยงดูของเขานั่นแหละแต่ว่าเราอยู่ใกล้กัน
เราก็จะคอยดูแลเวลาไปไหนก็จะฝากกัน
ก็แสดงว่าเหมือนกับเป็นการแก้เคล็ด
ไปยกลูกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อันนี้คือยกลูก
คนนี้ให้กับคุณไปเลย ค่ะค่ะ
แต่แม่ของเขา เคยไปดูดวงกันมา

เคยได้ยินแต่ในหนังในละครเนาะ ดวงกินผัวดวง ค่ะ

แม่ของเขาเคยไปดูดวงกันมา มีแต่คนพูดว่า ค่ะ
ผู้หญิงคนนี้ มีสวงมีสวงดวงกินผัว

ตามความรู้สึกหรือความการแปล
หมายความว่าอะไรคะ คนอีสานเขา
เขาก็จะมีถือเรื่องอย่างนี้ค่ะว่า
คนมีสวงเนี่ยต้องไปต้องไปแก้สวง

คือถ้าใครมาอยู่ด้วยมีสามีสามีก็จะเสีย
มีลูกลูกก็จะเสียคือจะเป็นดวงอยู่คนเดียวค่ะ

อีกอย่างหนึ่งซึ่งหลายคนมองว่า
น่าจะเป็นสาเหตุนี้ที่ทำให้ทางคุณเบนเนี่ย
มีชีวิตจนถึงทุกวันนี้ได้ขอโทษที่ต้องพูดแบบนี้นะครับ

ในนี้เนี่ยนะฮะก็คือจะเป็นเหมือนลักษณะเป็นทะเบียนบ้านด้วยนะครับ
แล้วก็ในนี้มีเขียนชื่อคนคนหนึ่งผิด
อะคุณพระดำลองอ่านดูเขียนว่าอะไร
คุณดูนะฮะจากเขียนเป็นเบนเป็นเด็กชายเป็น
แล้วก็มีการขีดทิ้งเพราะเขียนผิดลงไปในนั้น

ครับนี่แหละทำให้เราเป็นไงไม่ตาย

เพราะว่าเป็นโดยบังเอิญด้วย
บังเอิญที่วันแรกเอกสารแรกในชีวิตก็เป็นแล้ว

ตอนที่แม่เขาเสียชีวิตคุณติ่งอยู่ด้วยไหมฮะ
ไม่ได้อยู่นะคะไม่ทราบด้วยซ้ำไป

เราอยู่สำโลงแต่เขาไปอยู่ที่ บางปะกง บางปะกง

มามายืนที่ประตูมาเรียก

แต่คือบ่อยจนเบนเนี่ยไปตามหาเอง
มาตามหาเราเนี่ยเพื่อที่จะรู้ว่า

เขาไม่มีครอบครัวค่ะ
ว่าหนูก็ไม่ได้เจอณติ่งนานเลย

ช่วงนั้นพอจบมหกเหมือนเราเริ่มเดินทางเป็นไงครับ
ก็เลยลองนั่งรถไปที่สำโลง
ไปดูว่ายังมีใครอยู่บ้างอะไรอย่างนี้ครับ

หนูใช้ชีวิตด้วยตัวหนูเอง ตั้งแต่ป.
ปสาม แสดงว่าเก้าปีเต็มกว่าจะจบมหก

แต่ว่าคุณยายก็เหมือนเลี้ยงดูเราตามอัตภาพที่แกมีครับ

เหมือนเปิดร้านขายของชำเล็กอยู่ที่บ้านนะครับ

คุณครูนะครับน่าจะเหมือนส่งเสริมเรา
พาเราไปซ้อมร้องเพลงฝึกร้องเพลงฝึกเป็นพิธีกรตั้งแต่ป.
ห้า หลังจากนั้นก็เริ่มหาเงินด้วยตัวเองตั้งแต่ป.
จากการร้องเพลงประกวดร้องเพลงเป็นพิธีกรประมาณนี้ครับ

เคยครับคือจะไม่เคยเจอแม่แบบที่เป็นวิญญาณหรืออะไรที่คนทั่วไปเจอ
แต่ว่าเราจะฝันอยู่เรื่อย

รู้แหละว่าแม่เราเสียชีวิตไปแล้ว

ถ้าอายุยี่สิบเจ็ดเมื่อไหร่

เหมือนเหมือนเขาก็ดูดวงเราอะครับจากวันเกิดอะไรอย่างนี้ครับ

เจ็ดเนี่ยเราจะเหมือนจะมีอุบัติเหตุหรือมีเคราะห์อะไรเกิดขึ้นกับตัวเราเหมือน
แม่เขาเลยอยากให้ดูแลเราให้ผ่านพ้นช่วงอายุยี่สิบเจ็ดไปก่อน

แล้วหนูยังฝันยังเห็นแม่อยู่บ้างไหม
ก็ฝันอยู่เรื่อยครับแต่ว่าไม่ได้แบบฝันถี่มากครับ

ฝันว่าเจอแม่แหละครับแม่เขาก็ยิ้มแย้มแจ่มใสปกติ
แต่ว่าในฝันเรารู้ว่าแม่เสียไปแล้วแต่แม่ยังอยู่

เราก็เลยรู้สึกว่าดีใจเออแม่ยังอยู่นะ
เราก็ต้องดูแลแม่ให้ดีที่สุด

อายุยี่สิบเจ็ดที่บอกว่าจะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้น
นู่นนี่นั่นแม่เลยต้องมาปกปักรักษาเนี่ย

สิบเจ็ดรวมกันก็เป็น เก้า เป็นเก้าอีก

ค่ะเราก็ยังต้องดูแลกันอยู่

ที่ผ่านมาบวชบวชแล้วครับ
อีกก็ได้นะจริงแล้วอะ คิดวางแผนไว้ไหมยี่สิบเจ็ดจะทำยังไง
ก็คิดว่าเราเหมือนใช้ชีวิตแบบที่เราใช้ผ่านมาครับ อืม
ถ้าที่ผ่านมาคือเราอยู่มาได้ตลอด ถ้าเราไม่ไปซีเรียสหรือไม่ไปจริงจังอะไรขนาดนั้น
แต่ว่าใช้ชีวิตให้ไม่ประมาทนะครับ ก็น่าจะผ่านพ้นไปได้
เห็นได้ข่าวว่าแม่แอบหวง มีแฟนไม่ได้ คุณหมอครับที่เขาดูดูดวงอะไรให้เราหมอดู
ใช่ครับก็เขาเขาบอกมาเขาถามเรามาก่อนเลยว่า เคยเคยสมหวังเรื่องความรักบ้างไหม
ผมก็เลยบอกว่า ก็ไม่เคยนับคือเหมือนคบใครไม่ได้นานนะครับ
คือเหมือนพอจะคบจะคบแล้วก็เลิก อืม
เขาเลยบอกว่านั่นแหละแม่หวง คือเหมือนทุกวันนี้คือแม่ก็อยากให้เราผ่านพ้นช่วงยี่สิบเจ็ดไปให้ได้ก่อน
แล้วถึงจะแบบปล่อยให้เรามีคู่อะไรประมาณนั้นครับ เราก็เลยมาคิดว่า หรือจะเป็นจริงอย่างที่เขาว่า
เพราะว่าที่ผ่านมาก็คือไม่ได้ไม่ได้สมหวังเรื่องความรักสักเท่าไหร่ครับ
แสดงว่าทุกเหตุการณ์ตั้งแต่น้องเขาเจอมาเนี่ยเลขเก้าเกี่ยวพันกับชีวิตเขาหมดเลย
ใช่ เคยแอบสงสัยไหมตัวเองน้าติ่งเคยแอบสงสัยบ้างไหม
ก็สงสัยเหมือนกัน ว่า ทำไมทำไมเขาถึง มีแต่ คนที่จากไป เรื่อยๆเรื่อยๆตอน
ที่เกี่ยวข้องอะเกี่ยวข้องกับเลขเก้าค่ะ สุดท้าย เห็นบอกว่าคุณเบนมีเพลงเพลงหนึ่งซึ่ง
ฟังไม่ได้ ให้ร้องยังไงก็ร้องไม่จบ ครับ คือ เพลงเพลงนี้เป็นเพลงคือเพลงค่าน้ำนม
คือที่ผมจำได้คือตอนที่ผมอยู่ปสามครับคุณแม่คุณแม่ช่วงที่คุณแม่ยังไม่เสีย
ผมไปประกวดร้องเพลงที่โรงเรียนมาแล้วก็ได้รางวัลชนะเลิศจากเพลงค่าน้ำนมนี่แหละครับ
ก็กลับบ้านไปบอกแม่บอกแม่ร้องเพลงชนะเลิศแม่ก็แบบเอาเกียรติบัตรที่ได้ครับไปโชว์ไปบอกคนอื่นหมดเลยว่า
ลูกฉันร้องเพลงได้ที่หนึ่งเว้ยอะไรอย่างเงี้ย แต่แบบพอคุณแม่เสียไปครับ
ช่วงที่ผมเรียนอยู่ผมก็เหมือนเป็นประธานนักเรียนแล้วก็ประธานนักเรียนเนี่ยก็คือมีหน้าที่ที่แบบจะต้องไปนำร้องเพลงค่าน้ำนมในวันแม่
ตอนนั้นอยู่มหกครับก็ไปนำร้องเพลงค่าน้ำนมแต่ว่าพอเราร้องได้ประมาณสักครึ่งเพลง
เราก็ร้องไม่จบ คือพอร้องแล้วมันความรู้สึกที่เคยอยู่กับแม่ครับมันกลับมา เขาบอกทุกวันนี้กลายเป็นปมในใจ
ว่าที่ เสียแม่ไป เพราะแม่มาตายแทนเรา ยังคิดอย่างนี้มานานหรือยัง ก็เริ่มคิดจากที่แบบหลายๆคนพอเขาเริ่มรู้ชีวิตเราเขาก็เหมือน
เขาก็ พูด ครับ พยายามที่จะ พูด เป็นเพราะคำคนพูดทำให้เราต้องมาคิดว่างั้นเถอะ ครับ แต่พี่ว่าอย่าไปคิดเลยเนาะอย่างพี่มดดำบอกอย่าไปคิดเลยจริงๆ
ก็วันนี้นะครับก็อยากจะให้ทางน้องเบนนะครับ ฝากนะฮะความแข็งแกร่งของตัวน้องเพื่อพี่เชื่อว่าหลายๆคนที่ดูรายการเราอยู่เนี่ย
บางคนอาจจะท้อถอยท้อแท้แต่ตัวน้องเองพี่บอกเลยดูแล้วเป็นนักสู้จริงถึงแม้ว่าจะมีเรื่องราวของความเชื่อ
นะเรื่องอาถรรพ์ของเลขเก้าก็มาเกี่ยวข้องด้วยแต่ตัวน้องอะพี่ก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าน้องก้าวมาได้ยังไงจนทุกวันนี้ มัน มันรอดได้ยังไงอะ
จากเด็กปสามนะ ฮะ ส่วนตัวผมก็รู้สึกว่า ทุกๆคนที่เกิดมาครับ
ต้นทุนชีวิตเรามีไม่เท่ากันอยู่แล้วครับคนที่ลำบากกว่าผมแย่กว่าผมยังมีอีกเยอะมาก
แต่ว่าตราบใดที่เราวันใดที่เรารู้สึกว่าชีวิตตัวเองลำบากให้มองคนที่ลำบากกว่าเราว่ายังมีอยู่
แล้วก็ทุกวันนี้ผมเชื่อว่าทุกคนนะครับแยกแยะได้หมดว่าอะไรดีอะไรไม่ดี
แต่ว่าในการแยกแยะได้ก็ไม่สำคัญเท่ากับว่าเราเลือกที่จะทำหรือไม่ทำ
ถ้าเรารู้ว่าสิ่งที่ดีแล้วเราทำต่อไปผมคิดว่า ชีวิตเราก็จะเดินทางต่อไปได้ในทางที่ดี
ก็ต้องรอดูกันไปนะครับว่าน้องเบนนะครับ
เด็กผู้ชายที่เรียกว่าเข้มแข็งนะฮะแต่กำลังเผชิญปัญหานั่น

วันนี้แขกรับเชิญทำให้รู้อย่างหนึ่งฮะ
โรงศพไม่ได้มีไว้ใส่คนแก่

แต่วันนี้ประสบการณ์ที่น้องเขามาเล่าให้ฟังเออ
กลับไปใกล้ชิดคนที่ยังเหลืออยู่ดีกว่า
วันนี้ขอบคุณทั้งสองท่าน

ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ
จะมาเล่าให้เราฟังด้วยกันว่าดวงกินผัวเนี่ย

คือเราคงจะสรุปเลขเก้าว่าเป็นเลขอัปมงคลไม่ได้นะ

เขาจะต้องมีเรื่องใหญ่กับชีวิตเขาอีก

ถ้าปรารถนาในผลแห่งกรรมดี

ดวงเธอดวงกินผัวกินลูก

ถ้ามันมีไฝหรือปานดำนะ

มูให้สุดกับมูขั้นเทพ
ขั้นเทพ สวัสดีครับสวัสดีครับคุณหนุ่มมดดำ

เรียกว่าทั้งพี่สาวน้องสาวนะฮะพี่ชาย
ทั้งที่เลขเก้าสำหรับคนไทยถือว่าเป็นเลขมงคลก้าวหน้าอะไรอย่างนี้
แต่ทำไมสำหรับเด็กคนนี้ถ้าอะไรเกี่ยวกับเลขเก้าปุ๊บ
ชีวิตมีคำว่าวิบัติเกิดในครอบครัวหมดเลย
คือเราคงจะสรุปเลขเก้าว่าเป็นเลขอัปมงคลไม่ได้นะ

มันอาจจะเป็นดวงเฉพาะของครอบครัวนี้ก็ได้นะมดดำ
เพราะตามหลักความเป็นจริงเนี่ย เลขเก้าเนี่ย มันเป็นเลขที่เป็นมงคล
หมายถึงว่าเลขเก้าถ้าในทางโหรศาสตร์คือเทวดาพระเกต
ซึ่งเกิดจากพญานาคสีทองเนี่ยเก้าพระองค์
ที่พระอิศวรทรงชุบชิดขึ้นมาเป็นเทพพระเกต
แล้วเวลาโบราณเขาจะตั้งโต๊ะบวงสวงบัตรพลีไม่ว่าจะเป็นในพระราชสำนัก
หรือจะเป็นประชาชนทั่วไปที่มีศรัทธา
ก็ต้องตั้งบัตรพลีบูชาพระเกตคือเลขเก้า

เพราะฉะนั้น ครอบครัวหนึ่งครอบครัวที่เกิดเหตุเพศภัยเนี่ย
อาจจะเป็นเฉพาะดวงส่วนตัวของคนในครอบครัวนี้ก็อาจจะเป็นได้

เพราะหลักใหญ่ถ้าเกิดเราว่าจะมาสรุปผ่านหมูไนท์ว่าเลขเก้าเป็นเลขอัปมงคล
ใครได้แล้วก็จะมีอันเหตุให้เกิดเหตุเพศภัยถ้าเป็นเลขบ้านเลขรถตายเลย
เอาอย่างนี้ ทุกครั้งเช่นพี่สาวเขา อายุเก้าขวบเสียชีวิต
พี่ชายเขาอายุเก้าขวบเรือระเบิดพร้อมพ่อแม้กระทั่งตัวเขาเอง
เมื่ออายุเก้าขวบตัวเขาเองนะฮะ ตามตามที่คนบอกว่าเก้าขวบเขาจะต้องตาย
แต่แม่เขากลับต้องตาย ทำไมมันเป็นเหตุบังเอิญหรืออะไรอาจารย์
รายการมูไนท์เนี่ยจะต้องให้หลัก หลักของมนุษย์ทั่วไปเนี่ย
ไม่ว่าจะเป็นศาสนาใดในแผ่นดินนี้มันมีหลักกรรม กรรมนำมาเกิด
หมายความว่าพุทธองค์ได้ตรัสว่า ถ้าผู้ใดฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ทุกชาติภพไป
จะเป็นคนป่วยเจ็บอายุไม่ยืน

เหตุแห่งการป่วยเจ็บและอายุไม่ยืนของเขาเหล่านั้น
ต้องเป็นไปตามเหตุของกรรมของเขา

อยู่บ้านเลขที่เก้าและเป็น

เลขที่บ้านหรืออะไรก็ตามทีที่เป็นวันที่เนี่ย

มันเป็นเหตุบรรจบของกรรม
แต่ตอนนี้อายุเขายี่สิบห้าเขาใช้ชีวิตด้วยตัวของเขาเองตั้งแต่เก้าขวบ
จนถึงตอนนี้จบปริญญาตรีแล้ว
เขาบอกว่าแม่เขายังดูแลเขาจนถึงอายุยี่สิบ

ไอ้เนี่ยยี่สิบเจ็ดเนี่ยเขาจะต้องมีเรื่องใหญ่กับชีวิตเขาอีก

ถ้าปรารถนาในผลแห่งกรรมดีมันก็ต้องสร้างกรรมดีคือความดี
เพราะฉะนั้นกรรมดีส่งผลต่อกรรมดี
แต่ตัวเขาที่ถามอาจารย์ว่า จากบัตรนั้นเก้าขวบจนถึงยี่สิบเจ็ด จะเกิดเหตุอะไร
ถึงยี่สิบเจ็ดสร้างกรรมดีมามากแค่ไหน
กระตันยูต่อบีดามารดา จงรักภักดีพระมหากษัตริย์
ทำในสิ่งที่ถูกต้องกฎหมายทำบุญตามบุญยกิริยาตามศาสนาในศรัทธา
ถ้าทำสิ่งเหล่านี้มาตลอดนะไม่ต้องไปกลัวข้างบ้านก็มีน้ำใจ
ไปไหนก็มีความคิดบวกคิดคำดีอย่าไปกลัวในสิ่งใด
เออเดี๋ยวมันจะร้ายเดี๋ยวมันจะน่ากลัวอย่ากลัว

คืออย่างนี้ฮะอาจารย์คือเมื่อกี้เท่าที่คุยกับเขานะครับ
พี่สาวเขานะฮะโดนรถชนเสียชีวิตตอนอายุเก้าขวบ
พร้อมกับน้องสาวพอหลังจากนั้นผ่านมานะฮะ
พี่ชายของเขานะครับไปลงเรือกับพ่อนะฮะ
ปรากฏว่าพี่ชายเนี่ยอายุเก้าขวบ
เรือระเบิดลงข่าวหนังสือพิมพ์ไทยรัฐด้วยนะฮะ
ระเบิดตัวพี่ชายเสียชีวิตตอนเก้าขวบ

สิบเจ็ด เจ็ดบวกสองเป็นเลขเก้า ยี่สิบเจ็ด
พอหลังจากนั้นผ่านมาตัวเขาเองอายุเก้าขวบ
จริงอะลักษณะเหมือนเขาต้องไปกับแม่เขาแล้วแต่แม่เขาไปคนเดียวแต่ตัวเขายังอยู่
ถามว่าเพราะอะไรเพราะว่ามันเป็นไปได้ไหมเพราะว่าในใบเกิดของเขาเนี่ย
มีคนเนี่ยไปเขียนเจ้าหน้าที่เนี่ยไปเขียนเขา ชื่อเบน แต่ ไปเขียนว่าเป็นปอปา เขาชื่อน้องเบน อืม
เขาก็เลยเหมือนกับอ๋อเป็นแสดงว่ายังอยู่เป็นเป็นอยู่
คืออย่างนี้พูดไปเหมือนกับแบบเหมือนเหมือนมอมเมาเลยนะเหมือนงมงายมาก
คือคือหนุ่ม หนุ่มกับอาจารย์เคยนั่งเครื่องบินพร้อมกันไหม?
โอ้โหอาจารย์นั่งกำพระอย่างนี้ไง เออ
อาจารย์พูดกับหนุ่มใช่ไหมว่า พื้นดวงชะตาเดิมของตัวอาจารย์เนี่ย
เป็นดวงชะตาที่มีเกณฑ์ เกิดระเบิดเครื่องบินตก อ้าว
จริงเป็นเพราะชะตาเดิมของอาจารย์ในหลายชาติพบ
แล้วไปพูดแบบนี้ตอนนั่งบนเครื่องบินแล้วเครื่องบินจะขึ้นน่ะ
แล้วคุณคิดผมกับคุณแองจี้จะทำยังไง
เป็นเพราะว่ากรรมเดิมในหลายชาติภพเนี่ยเราเคยฆ่าคน ผม ผมนอน เลย
เราเคยเป็นคนดุ เวลาเราไม่ยิ้มตาเราก็จะดุ
เสียงก็ดุ ชาตินี้จึงต้องแก้
ไม่ใช่แก้โดยการไปเปลี่ยนชื่อหรือแก้โดยการไปเปลี่ยนอย่างอื่น
แต่เปลี่ยนพฤติกรรมสันดาลตนว่าฝึกไฟในการที่จะสร้างบุญ
กุศลเมตตาต่อสัตว์ให้อภัยอโหสิกรรม
นี่คือกรรมเปลี่ยนชีวิตที่ชัดเจน
เปลี่ยนชื่อก็ไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้เปลี่ยนกรรม
มันไม่ได้เปลี่ยนกรรมหรอกถ้าเปลี่ยนชื่อสันดารยังเป็นเหมือนเดิม

คือหมายถึงว่า โถอีพี่หนุ่มฉันแบบเกิดมาเปลี่ยนชื่อเดียว
เธอเนี่ยตั้งแต่เปลี่ยนมาในชีวิตเนี่ยอายุจะห้าสิบเนี่ย
เปลี่ยนกี่ชื่อแล้ว เรียกผมว่าภูดิต
เออเห็นไหมล่ะ อ๋อไม่ใช่กรรชัยแล้วเหรอ
เดี๋ยวก็ภูดิตเปลี่ยนมากี่ชื่อแล้วชีวิตเนี้ย
เปลี่ยนชื่อสามชื่อดีกว่าคนมีสามผัวสามเมียห้าผัวห้าเมียนะ

คือเอางี้ แฟนรายการเนี่ยอย่าไปกังวลเรื่องนี้
หมายถึงว่าถ้าจะให้แน่เนี่ยเอาดวงเข้ามาดู
เอาดวงพ่อดวงแม่ดวงพี่ดวงน้องก็จะรู้เลย

ทุกคนล้วนมีชะตากรรมที่เกี่ยวกับพื้นชะตากำเนิด
ไม่ได้เกี่ยวกับประชาชนทั่วไปที่ไปเกี่ยวข้องกับเลขเก้า
หนุ่มมดดำเลขเก้าเป็นเลขของสิ่งศักดิ์สิทธิ์
หากคนผู้ใดที่สัมพันธ์กับเลขเก้า
แล้วเป็นคนประพฤติดีถึงที่สุด
เทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอวยคุณเลย
แต่ถ้าเกิดว่าทำในสิ่งที่ชั่วหยาบหรือชั่วซาม

เอางี้ถ้างั้นผมถามงี้แล้วกัน ถ้าเกิดว่ามีบุคคลใดบุคคลหนึ่งเนี่ยนะ
เขารู้สึกเขาไม่ถูกกับเลขนี้ไม่ถูกฉลกกับเลขเนี้ยอะบางคนเลขเจ็ด
การที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรเนี่ยมันต้องดูนะว่า

กรรมดีส่งผลดีกรรมชั่วส่งผลร้าย
คริสต์อิสรามพามฮินดูซิกต่างก็มีความเชื่อนี้เหมือนกันว่า

ที่หนุ่มบอกว่าหากเขา
หรือประชาชนที่ดูอยู่เกิดความกังวลว่า
ถ้าไปสัมผัสสัมพันธ์กับเลขพวกนี้
จะต้องแก้ไขหรือเปลี่ยนอะไร
คืออันข้อที่หนึ่งก่อนถ้าเกิดไม่สบายใจ ไม่ส

ผมไม่ชอบเลขสามไม่ชอบเลขเจ็ดอะไรอย่างเงี้ยผมทำไง
แล้วบังเอิญบ้านทะเบียนรถเบอร์โทรศัพท์มันเป็นสามเจ็ดถูกต้องไหม

ถ้าหากรายการเราเป็นต้นเหตุแห่งความเชื่อว่า

ตัวเองอาจจะลำบากอยู่ไม่มีเงินมีทอง

จะต้องไปหาหมอดูเพื่อให้ดูว่า
อะไรมันถูกไม่ถูกดีไม่ดี
หากคนที่พอจะมีฐานะกำลังทรัพย์

มันเหมือนอาพรคือเสื้อผ้า

มันคือแกนแกนหลักของการเป็นมงคลกับชีวิตไม่

เรากระตันยูต่อบีดามารดาหรือไม่

อาจารย์แต่เรื่องของเรื่องเนี่ยเขาเชื่อนะเพื่อนแม่เขาอะแม่เขาเสีย

ดวงกันตอนสาวหมอดูเตือนมาว่า
เธอ ดวงเธอดวงกินผัวกินลูกดวงสวงก็ อะดวงกินผัวกินเมียกินลูก ดวงกินผัวกินเมีย อันนี้ในทางโหราศาสตร์มันมีนะ มีจริง เช่นบุคคลผู้ที่มีราหูเล็งชะตากำเนิด มีจริงจริงเหรอ เราต้องดูยังไงอะ

เสาเพ่งเล็งลักแล้วอสุราภูมิเมนอัศดาวไว้จันทร์สิบเอ็ดกับเรา

มันจะเป็นดวงที่กินสามีเลิกลาหย่าล้างพัดพราก

ไปขอโทษนะฮะมีเพศสัมพันธ์ด้วยแล้วเขาไปเลยอย่างเงี้ยทำไง?

มันต้องคำนวณดวงแล้วได้เป็นดาวร้ายเล็งชะตา

อยากจะแต่งงานกับผู้หญิงคนนี้ใช่ไหมฮะเขาจะรู้ได้ไงผู้หญิงคนนี้
อาจจะกินสามีเขาจำเป็นไม่ต้องเอาดวงผู้หญิงคนนี้ไปดูก่อนที่เขาจะแต่งแล้วถ้าเกิดผู้หญิงคนนี้ปรากฏมีดวงกินสามีแต่เขารักกันเนี่ยจะทำยังไง หลักจีนเขาดูอยู่แล้ว
คนจีนเคร่งครัดเรื่องนี้มานานนมว่า
ถ้าเป็นปีชงกันเนี่ยนะเขาไม่ให้แต่งหรอก

แล้วจะเป็นญาติเข้ามาใกล้ชิดเขายังห้ามมาวันนั้นเลย

ว่าดวงชะตาเนี่ยคือเดี๋ยวนี้มันง่ายเขาว่าไง

ดวงชะตาอันนี้เป็นอันนี้ดวงชะตาแบบนี้เป็นอย่างนี้ต่อให้รักกันจริง
โอ้โหดวงชะตาถึงถ้าเกิดแต่งกันจะมีเหตุเพศภัยเขาไม่ให้แต่ง
ระยะเวลาระยะเวลาสมมุติว่าเราไม่ได้ดูไม่มีใครรู้
แล้วปรากฏว่าไปไปรักกันไปแต่งงานกันอยู่กินด้วยกัน

บางทีก็ปีแรกเลยบางปีก็ปีที่สอง

หลักสังเกตง่ายด้วยดวงกินผัวกินเมียเนี่ยไม่ต้องจะดูดวงก็ได้มันมีจุดให้ดู

ถ้ามันมีไฝหรือปานดำนะ
ตรงกระจุดอะ กับตรงกระจิอะนะเอออันเนี้ยมันมีมันมีเกณฑ์เข้า
อากัญชัยเปิดซิมีป่ะ

แต่อันนี้นี่คือเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับชมแล้วต้องใช้วิญญาณใน ไม่ใช่
นี่เป็นเรื่องมีมาแต่โบราณเลยมีมาแต่โบราณเลยนะมีมาแต่โบราณเลย
อาจารย์แก้ยังไงสมมุติโอเคล่ะ คนเรามันแต่งงานกันมาแล้วอยู่ดีกลายเป็นดวงกินผัว
หรือดวงกินเมียดวงกินลูกอย่างเงี้ยถ้าสมมุติมันจะต้องอยู่ด้วยกันเนี่ยจะต้องแก้ เอางี้ศูนย์

สมมุติว่ากอไก่นะฮะเป็นดวงกินผัว
ไปแต่งงานกับขอไข่ขอไข่อาจจะ เสียไปแล้ว ดวงกินเมีย
สมมุตินะฮะขอไข่เสียปุ๊บกอไก่ไปแต่งกับอีกคน
อีกคนนึงอาจจะไม่ไม่เกี่ยวกันก็ได้เพราะดวงเขาอาจจะเข้ากันก็ได้อย่างนี้
ไม่ต้องมันต้องมันต้องดวงที่บอกอาจารย์บอกไงว่า
ไอ้นี่ก็ไปดวงกินผัวไอ้นี่ก็ดวงกินเมียพอ
พอมาเจอกันมันก็กลายเป็นลบล้างไอ้สิ่งที่เป็นมงคลออกไป
แต่ถ้าสมมุติ มันไม่ได้อะสิใครจะไปรู้ว่า

มันต้องตรวจสอบหน่อยไหม โอ้ตายตรวจสอบเนี่ยแหละ
จะไปตรวจยังไงอะ มันดูดวงได้
อันดับแรกต้องรู้ให้ได้ก่อนว่าดวงใครกินผัวดวงใครกินเมีย

ไปดูอะว่างั้นต้องไปดูหลักดูยังไงเอานิดนิดอะหลักดู
บุคคลผู้เป็นหมอดูจะดูได้เลยว่า
ดวงชะตาดวงชะตานี้เนี่ยมีดาวคู่ครองเขาเรียกว่าปัตตนิเป็นอริมรณะวินาศ นะสองเสาหรือราหูเล็งชะตากำเนิด ของดวงชะตาดวงนั้น มันต้องคำนวณนะต้องวันเดือนปีเวลาเกิดมาคำนวณมันจะได้รูปดวงมาแล้วดาวคู่ไปเป็นวินาศดาวศุกร์ร่วมกับดาวเสาร์มุตยูราหูเสาเล็งชะตา

บางคนผัวสามีตายบางคนเลิกลาอยู่ด้วยกันทุบตีกันมีปัญหา
พอไปได้สามีฝรั่งก็ดีขึ้นเลย

เอาละครับนี่ก็คือเป็นเรื่องราวนะครับ
ของความเชื่อในเรื่องราวของดวงนะครับ

ถึงดวงจะไม่ดีแต่ว่าความดีนะครับ
ก็ถ้าเราเกิดเราทำเนี่ยนะฮะก็จะช่วยให้ชีวิตเราเนี่ยดีขึ้น
ถูกไหมครับการแก้ชื่อไม่ได้หมายถึงการแก้กรรมได้
การแก้ตัวเลขไม่ได้หมายความว่า
คุณจะทำให้มีบารมีเกิดก็ไม่ใช่ ใช่
ถูกไหมครับอยู่ที่ตัวคุณเองด้วยนะครับ
ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมมีเรื่องราวดีบ้างหรือเปล่าครับ

ที่มูไนท์แฟนเพจนะฮะ

อย่าลืมบอกต่อพวกเราด้วยนะฮะ
เอาละครับนี่คือเรื่องราวที่นำเสนอในค่ำคืนนี้นะครับ

หรือไม่เชื่อก็ได้นะครับอยู่ที่ใจของคุณเลย

มูไนท์ไม่เชื่ออย่าลบหลู่

หรือลึกล้ำถึงชั้นบาดานต้อง

ครับ